สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับเดียแล้วก็ Mazda คู่ใจกันอีกเช่นเคยนะคะ

แต่คุณผู้ชมค่ะแขกรับเชิญในวันนี้ บอกเลยว่าเป็นนักร้องหนุ่มหน้าตี๋ค่ะ
โอ้โห มีรอยยิ้มที่แบบละลายใจสาวๆไปเลย แต่ว่าจะเป็นใคร
แล้วก็นัดเราในสถานที่แบบนี้เนี่ยทุ่งกว้างเนี่ยเขามาเล่นคอนเสิร์ตหรืออะไรกันแน่เนี่ยไปหาเขาดีกว่าค่ะ

เอ้าเจอผู้ชาย
ต้องวิ่งตามกันหน่อยแล้วแหละ
อุ๊ย วิ่งด้วยได้ไหมคะ?
ขอวิ่งด้วยคนสิคะ ตอนนี้เราวิ่งไกลแล้วนะเราถอยมาหน่อยดีไหม เอางี้ดีกว่าวิ่งเหนื่อยไหมอะวิ่งแบบเนี้ย หมายถึงว่าวิ่งในหัวใจดีอะ อ๋อเหรอครับ ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ครับ ไม่รู้ต้องเขินหรืออะไร เอาเหรอเหรอ อะคุณผู้ชมค่ะ งั้นแนะนำตัวอย่างเป็นทางการครับ

เอางี้ดีกว่าวิ่งเหนื่อยไหมอ่ะวิ่งแบบเนี้ย
ก็ไปไหนก็ได้ละ ครับ แน่นอนครับ เห็นเป็นคนแข็งแรงแข็งแรงแบบนี้วันนี้พี่จัดเต็มแน่นอน แต่ภารกิจแรกเนี่ยนะคะ เรียกว่าเป็นภารกิจเบาๆ ที่จะให้พี่เนี่ยได้ตัว
ช่วยมา พร้อมไหมคะ มาถ้าพร้อมแล้วตัวช่วยมาค่ะ ใช่แล้วค่ะ ตัวช่วยอยู่ในนี้ค่ะ มันมีตัวเลขซ่อนอยู่ในนี้ สาม ตัวด้วยกัน เพื่อที่พี่จะเอาตัวเลขนั้นเนี่ยนะคะ มาเปิดกระเป๋าให้ได้ มีโอกาส โอเคพร้อมครับ โอเคครับ
เท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วอ่านออกเสียงดังๆเลยค่ะครับ

มาลองใช้กันดูนะครับพี่น้อง เออ
เห็นหรือยังตัวเลขที่ซ่อนอยู่ในนี้
ท่าคาราบาวคือท่านี้

สอง สาม สอง อะ ลอง ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม เอ๊ เก่งมาก
เก่งมาก มาดูตัวช่วยกันค่ะ

ส่วนสถานที่ค่ะพี่เอกที่เราต้องไปในวันนี้นะคะก็คือ

หนูขับให้ พี่ไปนั่ง โอเค ขอบคุณครับ
ทางขับไปสุพรรณนะคะห้ามหลับนะคะ ครับผม
เรามาหาเรื่องคุยจะได้ไม่ง่วง ได้
ไป แต่ก็ยังมีอีกหนึ่งอาชีพคุณผู้ชมค่ะที่ ครับ
ไม่น่าเชื่อว่าคุณเอกซีซั่นไฟว์
เขาก็มีส่วนเกี่ยวข้องในอาชีพนี้เหมือนกัน
นั่นก็คือที่ปรึกษาทางด้านกฎหมาย อ่า

เขายังมีร้านอาหารเป็นของตัวเอง

ต้องบอกก่อนว่าฝั่งคุณพ่อเป็นคนเหนือเป็นคนลำปาง
อ๋อเหรอเพราะฉะนั้นพี่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของร้านอาหาร

คือช่วงที่ไปเรียนคือผมเป็นคนชอบกินอาหารไทยมาก
เราเป็นเป็นพาร์ทไทม์ที่ร้านอาหารไทย
ก็เป็นครู พักรักจำไปดูว่า เอ๊ะแม่ครูเขาทำยังไงอะไรอย่างเงี้ ยครับ ค่ะ ค่ะ อ่า อ่า
แล้วก็ชวนเพื่อนชวนเพื่อนที่เป็นฝรั่งนี่แหละ
บอกมาวันนี้มากินอาหารที่บ้านเรากันอะไรอย่างเงี้ย

แต่ว่าก่อนอื่นตอนนี้เดินทางไปที่สุพรรณให้ถึงกันก่อนค่ะ

ได้รับถ่ายทอดสายเลือดทางด้านอาหารมาจากทางบ้าน
วิชาการทำอาหารมาจากเมืองนอกอีก
แบบนี้ต้องบอกได้ว่าลุ้นกันยาวเลยล่ะครับ
ช่วงหน้ามาเอาใจช่วยหนุ่มหล่อคนนี้กันต่อห้ามพลาดครับ